ปฏิบัติงานของตำรวจค่ะสพดงละคร
สพเมืองนครนายกยี่สิบกว่านายเลยค่ะ
ปิดล้อมตลาดดงละครจะไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่ง

พี่สะพ้ายไปแจ้งความว่าพยายามจะมายิงเขา

ค่ะยี่สิบกว่านายนะคะจะไปจับนายสุรชัยมิ่งขวัญหรือในเบ้นอายุ

หน้าร้านโรตีนี่ค่ะแถวแถวตลาดดงละครค่ะ

ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมมอบตัวเธอมอบตัวเธอไม่มีเสียงตอบกลับ

เห็นตำรวจทิ้งขวดเบียร์
ทิ้งรถจักรยานยนต์วิ่งหนีค่ะ

คนก็แตกตื่นกันหมดตำรวจมายี่สิบกว่านายคุณผู้ชม

คนเห็นเหตุการณ์ค่ะนางสาวสิริพรเล่าให้ฟังว่า

ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวลายสก๊อต
ตอนแรกใส่หมวกโม่ง

ลูกชิ้นที่ร้านแล้วก็ไปนั่งรอคือนั่งดื่มเบียร์อยู่เลย

ผู้ก่อเหตุก็เหมือนกับว่ามีปืนนะคะ
นี่นี่ค่ะมีปืนด้วย

คือกระโดดข้ามกำแพงหนีไปหลังตลาดเลยนะคะ

แต่เขาใจเย็นนะเขาก็มาซื้อเบียร์แล้วก็ไปนั่งไปยืนกินแล้วก็สั่งลูกชิ้น

เขาก็เอาเก้าอี้ไปรอข้างในร้านตรงรถตู้พี่เตย
แล้วทีนี้ ที่ว่ารถตำรวจมาจอดปุ๊บแต่ไหวพลิบเขาไวมากเลยนะ
เขาก็กระโดดจากเก้าอี้ไปข้างหลังแต่ข้างหลังหนูไม่แน่ใจ
มันมีทั้งคลองมีทั้งกำแพงแต่ร้านค้าเนี่ยเขาบอกว่ามันกระโดดกำแพงไปแล้ว
ในเบ้นหนีไปทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้คันนึงตำรวจก็เลยไปตรวจสอบ
เพราะว่าที่รถนะคะคุณผู้ชมมันมีกระเป๋าสะพาย วางอยู่ที่ตะกร้าหน้ารถ
นี่นะคะไปตรวจสอบดูในกระเป๋าก็มีลูกอมแม่กุญแจคัตเตอร์ไฟแชค เศษเหรียญระเบิดลูกบอล
อุปกรณ์เสพยามียาบ้าด้วยเม็ดหนึ่งมีบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ระบุชื่อสุรชัยมิ่งขวัญอายุยี่สิบห้าก็คือของในเบ้นนี่แหละ
ชื่อจริงชื่อนายสุรชัย คือตำรวจเขาต้องมาไล่ล่าในเบ้น
ก็เพราะว่าพี่สะพ้ายในเบ้นนะคะนางสาวนิสาชนอายุยี่สิบเจ็ดปีไป
แจ้งความเอาไว้กับตำรวจสพดงละคร
ว่าในเบ้นเนี่ยไล่ยิงมาสองวันติด
ไล่ยิงมาสองวันติดติดก็เลยกลัวโดนฆ่า
แจ้งความเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย

ชั่วโมงกว่าไม่ยอมพากลับบ้าน ครับ
กโทรตามว่าให้พาลูกเธอกลับมา
รถหนีในเบนท์ในเบนท์ขี่รถตามชักปืนไล่ยิงใส่ด้วยนะคะ

บ้านหนูอยู่ที่ดงละครตรงนี้หนูก็จะเอาเด็กสองคนนี้กลับไปส่งไว้กับยายของหนูเพื่อที่ว่าหนูจะเวลามีอะไรหนูตัวคนเดียวจะได้หนีได้น้องผู้ชายเขาจะลงไปซื้อโรตี
น้องเขาลงไปซื้อโรตีอะมันก็มาอยู่ข้างหลังรถรถยนต์หนูแล้วมันบอกว่ามึงแจ้งตำรวจจับกูเหรออะไรอย่างเงี้ยน้องก็ตกกระใจขึ้นรถมา

แต่ปืนอะยังไม่เห็นดีแต่คือฟักแล้วอะค่ะ
แต่ว่ารถสิบล้อมันตัดหน้าวึบไป

เมื่อวานนี้ได้ข้อมูลมาว่าในเบ้นน่าจะติดต่อขอเข้ามอบตัว
แต่ก็ยังไร้วี่แววอยู่เลยคาดว่าก็คงยังหนีอยู่นะคะ
ก็ข้อมูลล่าสุดช่วงเย็นเนี่ยทีมข่าวของเรายังถามตำรวจอยู่เลยว่าได้ตัวในเบนซ์หรือยัง

ตรงนี้นี่แหละที่ทางญาติพี่น้องเขากังวลใจใช่ไหมไม่รู้จะย้อนกลับมาหรือเปล่า
ใช่เขามีปืนด้วยเนี่ยแล้วก็ตราบใดที่ยังจับตัวไม่ได้